เพราะเราคือลูกของพ่อ

ท่านเป็นกษัตริย์ที่เสียสละและยิ่งใหญ่มากครับ
ก็เสียใจ เสียใจมาก
ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าเราเสียอะไรไปที่แบบ

แล้วเราก็พยายามทำดีที่สุด
แล้วก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ
เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ พระองค์ท่านทำไว้ให้กับ ประชาชนของท่านทุกๆคนค่ะ
เพราะเราคือลูกของพ่อ
รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ
ที่ลูกๆประชาชนชาวไทย มีต่อพ่อของแผ่นดิน
เพราะเรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน
เพราะเราทุกคนคือ ลูก
ทรงเป็นผู้ให้นิรันดร
ผมเจริญวัฒนศิลป์ครับ
เป็นคนบริหารกีฬา
เคยเป็นนายกสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพัน
อยู่ในวงการแบดมินตันมาแล้ว หกสิบ กว่าปีครับ
ความสำเร็จในชีวิตของผมเนี่ยมันมาหลายด้านนะ
ในสมัยหนุ่มก็เป็นนักกีฬาทีมชาติ
แล้วก็เป็นนักกีฬาที่อยู่ในยุคบุกเบิกจนถึงระดับโลก
แม้รางวัลเหล่านี้จะเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ
แต่ความภูมิใจทั้งหมดคงเกิดขึ้นไม่ได้
หากไม่มีจุดเริ่มต้นดีๆในวันนั้น
ใน ยุคนั้นนะฮะก็เข้ามาจากต่างจังหวัด
นะฮะ เอ่อมา แข่งขันแบดมินตันเมืองไทยแล้วก็ติดทีมชาติครั้งแรก
ในครั้งนั้นเนี่ย แบดมินตันของไทยเรา

และในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ผมก็ติดทีมชาติครั้งแรก
ไทยเราสามารถชนะอินเดีย แปดต่อหนึ่ง
เป็นการแข่งขันหน้าพระที่นั่ง
และนั่นเป็นครั้งแรกที่ได้ผมได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
ท่านเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง
แล้วเราทุกคนนักกีฬาทุกคนในตอนนั้น
ไม่มีใครอยากที่จะ ให้พระองค์ท่าน ทรงผิดหวังจากการเล่นของเรา
เพราะฉะนั้นการซ้อมก็ดีการวิ่งในตอนเช้า

บรรณาธิการข่าวกีฬามิสเตอร์นอร์แมนซีเบล
ได้พาดหัวแล้วก็เขียนบทความบอกว่า

ได้เจริญก้าวหน้าอย่างฮวบฮาบ
เพราะประเทศไทยมีอาวุธลับ

ซึ่งทรงสนับสนุนอยู่เบื้องหลังของนักกีฬาไทย
พระราชทานกำลังใจให้กับนักกีฬา

ถึงได้เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วอย่างนี้

ผมได้รับทุนพระราชทานส่วนพระองค์

ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ
แล้วก็วันที่เข้ากราบบังคมทูลลาเนี่ย

ติดตราตรึงใจผมมาตลอด หกสิบ กว่าปี

ไปศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของเขา
แล้วกลับมาปรับปรุงชีวิตของตัวเอง
ประโยคนี้เป็นประโยคที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปทั้งหมดเลย

ไม่จำเป็นต้องรับราชการแต่เพียงอย่างเดียว
ให้ใช้วิชาที่เรียนมาเนี่ยและทำประโยชน์
ให้กับประเทศชาติและสังคมให้มากที่สุด
ในตอนท้ายนะท่านก็ยังบอก เพราะว่า

แล้วก็มีการสร้างนักแบดมินตัน
ขึ้นมาอยู่ในระดับโลกหลายสิบคน
ครองตำแหน่งแชมเปี้ยนเยาวชนของโลกเนี่ยห้าคนหกคน

รัชนกอินทนนท์ก็ครองแชมเปี้ยนเยาวชนของโลกสามปี
ติดต่อกัน แล้วก็ยังเป็นแชมเปี้ยน หญิงเดี่ยวของโลก
ทุกอย่างเนี่ยที่ได้มาเนี่ย
เป็นเพราะพระบารมีและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งวงการแบดมินตันเลย
หกสิบกว่าปีท่านไม่เคยลืม
แล้วก็พระราชทาน พระบรมราชูปถัมภกแก่วงการแบดมินตันไทย
โดยจนกระทั่งสหพันธ์แบดมินตันโลกเนี่ย
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดรกังนะฮะซึ่งเป็นประธาน
ได้ถวายอิสริยพรสูงสุดของวงการแบดมินตัน

ซึ่งขณะนี้ก็ไม่มีใครได้เลยนะครับเพราะ
เป็นเป็นอิสริยภรณ์สูงสุดของสหพันธ์แบดมินตันโลก
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่เพียงแต่ ทรงโปรดกีฬาแบดมินตัน
ท่านยังทรงแบดมินตันด้วยพระองค์เอง
ตอนนั้นก็มีสนามที่ เป็นโรงอเนกประสงค์
ในพระราชวังสวนจิตรลดานะฮะ
ท่านได้แปรสภาพออกมาเป็นแบดมินตันด้วย
ตอนนั้นก็ผมก็ได้เข้าไปถวายส่งด้วย แล้ว
พระองค์ท่านเนี่ย ทรงแบดมินตัน อย่างสนุกสนานเลย

พระองค์ท่าน ทรงตบลูกได้อย่างแรงด้วย
แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขเรื่องทางลูกแบ็คแฮนด์นะฮะ

หรือว่าคู่ขาเนี่ยตีลูกเสีย
ท่านไม่ไม่เคยไม่ไม่ไม่ไม่เคยกลิ้วเลยนะฮะ
แล้วก็มีแต่ประโยคนึงที่ท่านจะรับสั่ง
เวลาคู่ขาตีเสีย
นี่สิ คือแบบนี่สิเนี่ยโอ้โหเป็นเป็นเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้อีกแล้ว
พระองค์ท่านมีพระเมตตาธรรมและขันติธรรมสูงสุดมากเลย
แล้วก็ บอกได้เลยว่า ในโลกนี้ ไม่มีพระมหากษัตริย์ องค์ใดในโลก
ที่ทรงรักกีฬาและทรงกีฬาด้วยพระองค์เอง
เหมือนพระองค์ท่านนะ แล้วก็ท่าน เข้าใจเรื่องของกีฬาอย่าง ลึกซึ้งที่สุดนะ
วันนั้นเป็นวันที่หัวใจของคนไทยทั้งชาติราวกับถูกสายฟ้าฟาดให้ขาดรอน
ผมมีอายุ มากพอที่จะยอมรับ สัจธรรมของชีวิต
แต่เมื่อในหลวงท่านทรงจากพวกเราไปเนี่ย
ในความรู้สึกเราก็ยัง อดที่จะ เศร้าและรันทดไม่ได้
ในวันนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่า จิตวิญญาณผมเนี่ย ถูกกระชากออกจากร่าง
เป็นความรู้สึกอย่างนี้ แต่เราต้องเข้มแข็ง
พระองค์ท่านไม่ต้องการให้เราอ่อนแอ เราต้องก้าวไปข้างหน้าต่อไป
และยึด ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท อย่าให้ท่านต้อง เสียพระทัย